ท่านหนึ่งบ้านอยู่ที่ตลาดหน้าสถานีรถไฟกบินบุรี
ไปซื้อของที่ข้างตลาดทางรถไฟ เดินกลับบ้านข้ามทางรถไฟ ครับ
บอกว่าไม่รู้อะไรดึงผีดึงหรือเปล่าทำให้ล้มลงแล้วก็ได้แผล
เลย อืม สุดท้ายก็เอาอาหารมาเส้นไหว้อุทิศส่วนกุศลให้กับวิญญาณของผู้เสียชีวิตที่อยู่ตรงนั้น
ก็สงสัยว่าผีมาดึงทำให้ล้ม

นี่แหละ ใครดึงอะ
นี่ค่ะเขาเชื่อของเขาแบบนี้ค่ะ

อ๋อเหรอฮะไม่เกี่ยวมันมาดึงเองด้วยเห็นไหม

พาทีมข่าวของเราไปดูบอกเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย

ทางรถไฟสถานีกบินบุรี
ติดกับตลาดเทศบาลกบินจังหวัดปราจีนบุรี

ทำท่าให้ดูเลยว่าเนี่ยถูกดึงนานอยู่ห้านาทีนะ

ผีจะปล่อยขาจนล้มลงไปเนี่ย

ใช่ดึงอยู่นานเนี่ยดูหัวเข่าดิดูขา

ในดำบอกว่าปกติเนี่ยไม่ค่อยข้ามทางรถไฟตรงนี้หรอก

แต่ว่าอยากกินไส้กรอกเลยข้ามออกมาซื้อ

ตอนเดินกลับข้ามทางรถไฟ
เท้าซ้ายข้ามมาพ้น

ดึงอยู่ห้านาทีหัวทิ่มเลยแบบนี้

เท้าอยู่บนหมอนรองรางที่มันเป็นปูนไม่มีเครื่องกีดขวาง

วิญญาณคนตายตรงนี้นั่นแหละมาดึงจะขอส่วนบุญ
ก็เลยเอาไส้กรอกเอาน้ำเอาอาหารไปเส้นไหว้
พอมาถึงข้ามทางรถไฟ
ก้าวก้าวมาจะมามอไซค์

ไม่ผมอยู่บนบนคอปูนครับ

ยืนยันแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
รางรถไฟตรงนี้ก็อยู่ในสภาพปกตินะคะ

ทีมข่าวก็ถามพ่อค้าขายไส้กรอกริมทางรถไฟ

ก็เคยได้ยินเรื่องที่ว่ามีผู้ชายผูกคอตายที่ต้นไม้ข้างทางรถไฟ

เพราะว่ามาตามหาภรรยาแล้วภรรยาไม่กลับ
เรื่องนี้มันก็เคยมีที่เขาเล่าต่อกันมานะ

ชาวบ้านชุมชนตลาดเก่ากบินบุรีบอกว่าอยู่ที่นี่มานาน
ก็เคยได้ยินเหมือนกันว่ารางรถไฟเคยมีคนตายแต่มันนานมากแล้วเป็นคนที่แบบ
ล้มแล้วถูกรถไฟเฉียวชนเสียชีวิต เคยมีคนถูกยิงตายใกล้ๆตรงนั้นมันก็มี ส่วนเรื่องวิญญาณผีดึงขาอะไรมันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ อืม ครับ ล้มลงไปแล้วก็แบบว่ารถเฉียวไงแกข้ามมองไม่เห็น
ไม่เห็นเขียวนะแต่ก็นานแล้วนะฮะเรื่องนี้มันนานแล้ว
แล้วก็มีแต่ส่งโดนยิงตายตรงนั้นคนเชื่อถือก็น่าจะมี
แต่คนนับถือนะ คนยึดติดมันก็ก็มีได้ในเรื่องนี้เรามองไม่เห็นใช่ไหม
ไม่คิดว่ามันจะผูกคอตายมันมาผูกคอตาย

ต้นอินทนิน แต่มันหลายปีแล้วมันเป็นเกือบสิบปีแล้วมั้ง
ก็นี่แหละค่ะมันก็เคยมีผู้เสียชีวิตมันก็มีแหละ
หลายสถานที่ก็เคยมีคนตายอะไรแบบนี้เนาะ
ลืมถามลุงแก ไปซื้อไส้กรอกคืนนั้นน่ะ จะซื้อไปกินกับอะไร
ค่ะ กินเปล่า

แต่ผีดึงจริงเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
คุณลุงแกอยากจะเล่าให้ฟังว่าแกโดนผีดึงขา

นะคะแต่เรื่องนี้ค่ะดราม่าไม่